อีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้สำหรับสาวโสดโดยเฉพาะ
สำหรับธิสาวริธิสา
ผิวขาวโอโมออร่าขนาดนี้
แต่เห็นทีว่างานนี้เนี่ยเธอโสดแบบยาว
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเออกำลัง
คบหาดูใจกับหนุ่มปั้นจันแต่นี่คือคู่จิ้นนะคะ
พี่เวียเนี่ยไม่ได้มีข่าวกุ๊กกิ๊กกันนะแต่พี่เวียเนี่ยคือคู่จิ้นของธิสานะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่ากำลังจะมีผลงานร่วมกันอีกครั้ง
สนิทใจมากกว่าเดิมส่วนที่อัพลุคแต่งเกาหลี
เพราะว่าตัวเองเนี่ยชื่นชอบแถมบางทีก็มีนิดนึงที่จะโชว์
ซี่ริมทะเลริมสระบ้างเพราะว่าโตขึ้นแล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนสไตล์ดูบ้าง
อันนี้คือเซ็กซี่แล้วเหรอพี่ช่วยดูหน่อย

นิดหน่อยนิดหน่อย นิดเดียวอืม เหมือนใส่เสื้อกล้าม เนาะ นิดนิดหน่อย หน่อย
ก็โชว์ผิวขาวออร่ากันไปนะคะ
และหลังจากปิดจ๊อปกันไปกับทิพย์ปั้นจันทร์
ต่อให้ถามเท่าไหร่ที่สาวบอกเลยว่าตอนนี้หนูโสดพันเปอร์เซ็นต์จ้า คู่จิ้นพี่เวียร์อยู่ทำงานร่วมกันเป็นเรื่องที่ เป็นไงบ้างคะแฟนคลับก็เชียร์เนาะ เรื่องที่สองค่ะ ใช่ค่ะก็
จริงต้องขอบคุณแฟนคลับแหละที่ยังรอติดตามคู่เราอยู่อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะเรื่องนี้ ตามบทบาทใช่ค่ะ ค่ะก็ก็ไม่หรอกก็เป็นไปตามงานหรือว่าตามสถานที่อย่างเราไปทะเลมันก็ก็เป็น เจอเฮียก็จุบเยอะเหมือนกันนะคะ ตามบทบาท เซ็กซี่ขึ้นอะไรเงี้ย
เรื่องปกติค่ะ เรื่องหัวใจมีหนุ่มหรือยังคะ?
สดสนิทมากค่ะก็ยังไม่ได้เจอใครอะเนาะ

จริงค่ะถ้ามีก็มีอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ปิด เออเดี๋ยวถ้ามีก็มีอยู่แล้วไม่ได้ติดอะไรโสดสนิทโสดพันเปอร์เซ็นต์ถามกี่ทีกี่ทีก็บอกแบบนี้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวกับปั้นจันก็ก็ยังโสดอยู่